ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าคดีการเผยแพร่แผนผังอุทยานราชภักษ์กันนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เตรียมที่จะสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมในกรณีของผู้ที่เผยแพร่
กดไลค์หรือว่ากดแชร์แผนผังอุทยานราชภักษ์ค่ะ
ขณะที่ทหารก็ได้นำตัวนายธเนธอนันตวงศ
สมาชิกกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
ส่งมอบให้ตำรวจกองปรับปรามดำเนินการแล้วค่ะ
พันเอกบุรินทองประภัยนายทหารพระธรรมนูล
คุมตัวนายธเนธอนันตวงอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาที่กดไลค์และแชร์ข้อความอันเป็นเท็จ
เกี่ยวกับแผนผังการทุจริตอุทยานราชพักษ์

ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม

หลังทหารได้ใช้อำนาจมาตรา
คุมตัวนายธเนธไว้สอบสวนจนเสร็จสิ้นแล้ว
จึงได้นำตัวมาส่งให้ตำรวจรับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

ขณะเข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคประจำตัว

ซึ่งทหารเกรงว่านายธเนธจะมีพฤติกรรมหลบหนี
จึงได้เข้าควบคุมตัวมาสอบสวน
เบื้องต้นทหารพบว่านายธเนธเคยถูกเชิญตัวไปพูดคุย
ขณะนั่งรถไฟขบวนเดียวกันกับกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
อ้างว่าจะเดินทางไปตรวจสอบอุทยานราชพักษ์
จังหวัดประจวบคิริขันมาก่อนหน้านี้แล้ว
นอกจากนี้นายธเนธยังได้ใช้เฟซบุ๊กในชื่อ
ธเนศอนันตวงศ์รักเสื้อแดงตลอดไป
ซึ่งภายในเฟซบุ๊กก็มีเนื้อหาโจมตีรัฐบาล
กองทัพและบุคคลสำคัญ
รวมทั้งยังมีเนื้อหาปลุกปั่นปลุกระดม
ให้ประชาชนเกลียดชังและต่อต้านรัฐบาล
นอกจากนี้นายธเนธยังเป็นเลขากลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่
ซึ่งเริ่มเคลื่อนไหวในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
และเคยร่วมชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อย
เคยถูกจับดำเนินคดีตามพระราชกำหนดการบริหารราชการ

ซึ่งล่าสุดพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล

อยู่ระหว่างร่วมสอบปากคำนายธเนธค่ะ